เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

หากย้อนกลับไปในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่

แต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ชนบท
ที่อยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายทางด้านการเมือง

ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะก็จะประกอบไปด้วย

ถึงสวนผักกาดที่พี่โป้จะพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ค่ะปีโป้มีนัดกับผู้รู้ค่ะ
เรียกได้ว่าผู้ที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของวังสวนประกาศเลยทีเดียว

สวัสดีค่ะอาจารย์ปูใช่ไหมคะ

อาจารย์ปูคะปีโป้ขอเรียนถามนิดนึงว่าถ้า เกิดเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมาเข้าชมในพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนี้ต้องเริ่มต้นทำยังไงบ้างคะครับ ครับ

ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะซื้อบัตรเข้าชม

ถ้าเป็นชาวต่างประเทศ หนึ่งร้อย บาท ครับหนึ่งร้อยบาท

จุมพจน์พงศ์บริพัตร กรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจ
ซึ่งเป็นพระโอรสองค์โตในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ต้นราชสกุลบริพัตร
ซื้อไว้เพื่อเป็นที่พำนักในวันสุดสัปดาห์
กับหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร
และตั้งชื่อวังแห่งนี้ว่าวังสวนผักกาด

กลายเป็นสถานที่ที่ทั้งสองพระองค์

จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
และทรงเปิดบ้านให้ประชาชนได้เข้าชมความงดงามของบ้าน
และของเก่าเก็บที่ตกทอดมาตั้งแต่ต้นตระกูล
ภายใต้การดูแลของมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์
อันนี้จะเป็นยุคที่เราเรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์
ก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองยุคนะครับ
ก็คือยุคหินกับยุคโลหะ
ปีโป้สงสัยไหมว่าบ้านเฉียงเนี้ย
ถ้าเทียบกับแหล่งอารยธรรมของโลกเนี่ยจะอยู่รุ่นรุ่นไหน
เช่นอียิปต์ไหมที่มีฟาโลทำปิลมิด
นะฮะ หนูคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณยุคนั้นรุ่นนั้น
วันนี้เขามีการจัดแสดงให้หนูดูนะ
อียิปต์อายุประมาณ ห้าพัน ถึง สามพัน ปีมาแล้ว

บ้านเชียงอายุประมาณโอ้โห ห้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีมาแล้ว
ตกลงบ้านเชียงแก่กว่าพีระมิดอียิปต์

พี่โป้เห็นหม้อใบกลางไหมครับ
ที่เป็นเส้นขดขดขดเนี่ยคือการเอาตัวเชือกเนี่ยไปจุ่มกับสี
แล้วก็มาทาบไปบนพื้นของหม้อนี้
เราจึงเรียกว่าลายเชือกทาบ
ต่อมาจึงพัฒนาเป็นลายขีดเขียน
ซึ่งเรียนแบบลายเชือกทาบอีกทีหนึ่ง
แต่เป็นมนุษย์เขียนเองแล้วคราวนี้
ต่อมาเขามีภูมิปัญญาที่พัฒนาขึ้น

กลิ้งนี้เนี่ยก็กลิ้งไปบนสีก่อน
แล้วพอมากลิ้งบนหม้อก็จะเกิดลวดลาย
แต่ละพิมพ์ก็จะมีลายต่างกันเห็นไหมครับ

นี่คือเครื่องประดับของคนบ้านเชียงนะครับ

แต่ลูกปัดนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์
เพราะว่ามันมีหินและแร่บางชนิดเนี่ย

จะมีลูกปัดของตัวเองแต่เป็นดินเผา
ต่อมาจึงพัฒนาเป็นหินต่าง
ซึ่งมีหินจำนวนหนึ่งมาจากชุมชนภายนอก
และต่อมาพัฒนาเป็นทองคำ

ที่ตั้งอยู่บนศิลปคารจุมพฤษพันทิพย์เท่านั้นนะคะ
ที่จัดเก็บวัตถุโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์
ในวัฒนธรรมบ้านเชียงไว้
หากแต่บริเวณชั้นสองของในบ้านเรือนไทยหลังที่ห้า
ก็ยังมีโบราณวัตถุจากบ้านเชียง
ซึ่งจัดแสดงไว้ให้ชมเช่นกัน
ซึ่งที่นี่จะมีเรือนไทยทั้งหมด แปด หลัง
เป็นเรือนไทยยกพื้นสูงที่ยกมาจากที่อื่น
และทำทางเชื่อมให้เดินถึงกันได้ นอกจากเรือนไทยแล้วยังมีส่วนจัดแสดงเรือที่บอกเลยว่าต้องสะดุดตาผู้ที่เข้ามาชม
พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดมากเลยล่ะค่ะ
ลำนี้เป็นเรือสำหรับแล่นในบึง
แต่ว่าเรือลำใหญ่เป็นเรือที่ในหลวงรัชกาลที่ ห้า พระราชทาน
เวลานั้นสัญจรไปไหนมาไหนก็ไปทางเรือ

ลำนี้จึงเป็นเรือพระราชทานจากรัชกาลที่ห้า
ชื่อว่าเรือเก้ากึ่งพยามนะครับ
ส่วนลำนี้ก็เป็นเรือที่มีส่วนแกะสลักสวยงามนะครับ
เรือลำนี้ก็เป็นเรือโชว์นะครับ
นะฮะ เพราะลำเล็กมากเลยค่ะ
นะฮะ อันนี้สวยมากเลยอาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎของวังสวนผักกาด

เป็นเรือนที่สวยที่สุดในวังสวนประกาศ
อันนี้เรียกว่าหอเขียนเป็นเรือนหลังที่

งามที่สุดชนะเลิศแปดเรือนที่มีมาก่อน
อาจารย์คะคำว่าหอเขียนคืออะไรคะ
หอเขียนก็คือหอไตรที่มีการเขียนลวดลายประดับ
หอไตรหลังนี้เนี่ยเดิมอยู่วัดบ้านกลิ้ง
วัดบ้านกลิ้งเนี่ยอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอบางปะอินกับอำเภอพระนครศรีอยุธยา
แล้วบนหอเขียนเนี่ยมันมีภาพที่เกี่ยวเนื่องกับละครดังเรื่องหนึ่ง

ที่คุณเจมส์จิแกเป็นขันทีอะ

ให้ปีโป้หาก่อนขันทีอยู่ในนี้ตามมา
มาดูที่อันนี้

อันนี้เป็นขันทีที่ไม่เป็นตัวตนนะ

แต่ขันทีที่เป็นตัวตัวนั่งอยู่นี้

นี่ ภาพลายรดน้ำทั้งหมดเนี้ยเป็นแต่เดิมหรือว่ามีการบูรณะขึ้นมา

บูรณะหมายถึงว่าทองที่ปิดลงไปอย่างนี้มันอาจจะหลุดล่อนออกมาแล้วนะครับ
เขาก็ตามจนเจอโครงเส้นเดิมแล้วก็ขึ้นเป็นรูปก่อน
หลังจากนั้นก็ปิดทองลงไปใหม่นะครับ

พระองค์เจ้าจุมพลพงศ์บริพัตรเนี่ยนำมาแล้วก็ให้ช่างบูรณะจนกระทั่งเป็นเรือนที่เราขึ้นมาอยู่นี้กันนะครับ

อันนี้เรือนประธานหรือว่าห้องโถงใหญ่ของบ้าน
หรือถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือห้องรับแขก
ห้องรับแขก
ยุครัชกาลที่ห้าเนี่ยเราเริ่มนั่งห้อยขาแบบฝรั่งแล้ว
ตรงนี้จึงเป็นห้องรับแขกที่โมเดิร์นที่สุด
บรรดาเรือนไทยที่เคยเห็นมา

โมเดลของพระอุโบสถวัดพระแก้ว

คือบ้านสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีของเก๋
ตั้งโชว์ในห้องรับแขกหรือในเฉลี่ยงทางเดินนะครับ
มีอยู่ยุคหนึ่งก็นิยมโชว์โมเดล
โมเดลของสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญในโลกใบนี้
ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องถ้วยจากยุโรป
ซึ่งเป็นของที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ห้า
และเป็นของที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น

ข้างในที่เราเห็นเป็นลายสีทองนั้นก็คือแผ่นทองจริง

บางชุดก็จะเป็นชุดที่สั่งทำโดยเฉพาะนะครับ
เกี่ยวเนื่องกับวังสวนผักกาดโดยตรง

ผักกาดมาเต็มเลยทีเดียว

แม้วันนี้วังสวนพระกาศจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์
ที่เปิดให้คนเข้าชมความสวยงามของวังที่เคยมีชีวิต
ซึ่งทุกอนูในพื้นที่กว่าหกไร่นี้เต็มไปด้วยเรื่องราว
หากขาดบุคคลที่ส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้อง
ก็คงจะไม่เกิดประโยชน์เลยแม้แต่น้อยค่ะ
โอ้โหอาจารย์ผูกพันกับเรื่องราวของวังสวนประกาศมากมายขนาดนี้
อยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ เอ่อวังสวนผักกาดนี้ก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนควรมา
ด้วยงบประมาณเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นในการเข้าชม
มันทำให้เราเห็นว่าบนแผ่นดินไทยของเราเนี่ย
เราตั้งรกรากกันมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงที่เราดูกันห้องแรกแล้ว
เราไม่ใช่คนที่อพยพมาจากเทือกเขาอัลไตแน่
เราอยู่กันที่นี่แหละอยู่มานานแล้ว
แล้วค่อยสร้างสมวัฒนธรรมจนกระทั่งเป็นเอกลักษณ์ของเรา

เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจในความเป็นไทยนั้น
ด้วยการมาซึมซับมากระตุ้นตัวเอง
มาร้อยเรียงประวัติศาสตร์ในยุคต่างๆที่วังสวนผักกาดแห่งนี้

ฉันภูมิใจจังที่ฉันเป็นคนไทยเกิดในแผ่นดินนี้

ใจกลางความวุ่นวายของสังคมเมือง

ที่ยังคงเก็บทุกรายละเอียด

และได้รู้จักรากเง่าของตัวเอง
จากวัตถุโบราณและของเก่าเก็บ
ที่เป็นมรดกอันล้ำค่า

นับเป็นความโชคดีของปีโป้จริงๆค่ะ
ที่ได้เข้ามาชมวังสวนประกาศแห่งนี้

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์

ลุงอาปากน้ำเขารออยู่

กวาดรางวัลมาแล้วทุกสถาบัน

โปรดติดตามตอนต่อไป